เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับยังเจอกับเราสามคนสนุกสนานเฮฮาตรงนี้ตลอดข่าวเช้านี้
เอาล่ะย้ำเรื่องของไลน์กันหน่อยวันนี้ส่งกันมาพูดคุยกันได้ต่อเนื่องนะ
ใช่ค่ะวันนี้ส่วนใหญ่นะก็บอกว่าดีใจคุณแม่นิวนาวกลับมาแล้ว
วันนี้ครบสามใบเถาแล้ว
ใบเถาเหรอ ใช่ สามใบเถาไง อันนี้เป็นใบอะไร อันนี้อาจจะใบใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไร ใบหนาดแล้วกัน ใบ ใบหนาดเลยเหรอ

เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร
ใช่ค่ะเป็นงานประจำปีงานดอนเจดีของจังหวัดสุพรรณบุรีเราได้นำเสนอกันไปแล้ว
แต่ว่าความยิ่งใหญ่ความน่าสนใจไม่ได้หมดแค่นั้นคุณผู้ชมค่ะ
ธิดาดอนเจดีคืนนี้กันด้วยนะ
แต่ว่าวันนี้ช่วงนี้เราเอาบรรยากาศการจับหมายเลข
แล้วก็การเดินโชว์ตัวมาให้ชมเป็นน้ำจิ้มกันก่อน

โอ้โห คุณยังจะต้องถามอีกเหรอครับ
ดูสิครับแต่ละคนยิ้มสวยฟันขาว อยากให้คุณไปเป็นกรรมการ
มันคงจะหนักใจน่าดูนะฮะ มีแต่คนสวยๆความสามารถก็ดีคุณสมบัติพร้อมเลยนะคะแต่ละคนเนี่ยนะคะซึ่งกว่าจะได้มาแบบ
เขาคัดเลือกสาวงามจากทั่วประเทศแต่ละคนแหม่สูสีกินกันไม่ลงเลย
นะคะคุณผู้ชมเป็นชุดไทยโบราณและช่วงสูงเนี่ยจะต้องไม่เกินสี่นิ้วด้วย
ก็คือห้ามสูงเกินไป ใช่ค่ะแต่ละคนนี่แต่งชุดเหมือนเหมือนกัน
แต่คนละสีวัดกันเลยค่ะใครโดดเด่นก็จะได้รับรางวัลทั้งเงินสดและสายสะพายนะคะ
เป็นนางงามเป็นธิดาดอนเจดีรางวัลมีทั้งหมดหกรางวัล
แต่คุณชนะมีรางวัลพิเศษด้วยมีฮะ
รางวัลขวัญใจคุณชนะครับ

รับไปเลยครับบ้านพร้อมหนี้สินครับ
อย่าไปเอาเลยรางวัลที่เจ็ดเอาแค่หกรางวัล
น้องเขามีอนาคตที่ดีดีกว่าดิฉันว่า
มีทั้งรางวัลขวัญใจคนสุพรรณ
รางวัลชุดตะเบงมารยอดเยี่ยมขวัญใจช่างภาพ

ใครอยากจะไปชมไปได้นะที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ประกวดคืนนี้เวลาหนึ่งทุ่มที่เวทีกลางหน้า
พระบรมราชานุสรดอนเจดีนะคะ
ทั้งชาวสุพรรณจังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่คุณเอง
ก็ตรงไปที่สุพรรณบุรีไปให้กำลังใจสาวเหล่านี้ได้นะคะ
ก็ต้องไปกันหน่อยแหละก็คนบ้านเดียวกัน

เอาไอ้มาคนบ้านเดียวกันก็ไม่บอก

เอาล่ะก็ไปเชียร์ไปสนุกกันได้นะครับที่สุพรรณบุรี